อะไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเป็นดราม่าร้อนความเห็นแตก

มันเป็นร้านชาบูฮะชาบูหมูกระทะเนี่ย
ใช้ทางเท้าตั้งโต๊ะเป็นแถวยาวเลยนะครับ

นั่งทานบนสนามย่านะคะ
แต่อยู่ริมทางเดินเท้าทางเท้านะคะ
แต่ถ้ารถมันหักหลบมาแล้วก็ตัวใครตัวมันนะ

ภาพนี้แหละครับคุณผู้ชมครับกำลังเป็นดราม่าอยู่ในขณะนี้
โพสต์ภาพของร้านหมูกระทะอยู่แถวศาลยานครปฐม
ตั้งโต๊ะแล้วก็เตาปิ้งบนทางเท้าริมถนนเป็นทางยาว

แล้วก็เขียนข้อความในเชิงตั้งคำถามว่า
โอ้โหนี่เรามาถึงขั้นนี้แล้วเหรอเนี่ย
ไปเอาแรงบันดาลใจมาจากไหน
ชาบูกลางฟุตบาทเลย

ไม่ต้องสนกันแล้วอยากทำไรทำ

หลังจากภาพนี้ถูกแชร์ออกไปครับชาวเน็ต
เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
หลายคนมองว่าร้านตั้งโต๊ะแบบนี้ไม่เหมาะสม

นั่งนั่งอยู่รถพุ่งมาจากไหนไม่รู้
จะไม่คุ้มทั้งคนขายและลูกค้า
บางคนมองว่าการมาตั้งร้านบนทางเท้าแบบนี้ผิดกฎหมายครับ
และเพราะทางเท้าเนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะ

บางส่วนก็ตั้งคำถามทำไมเจ้าหน้าที่จึงปล่อยให้เกิดภาพแบบนี้

คนในพื้นที่นะเขามองแบบนี้
เขาบอกว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะ
เพราะพื้นที่นี้คนในพื้นที่เขาบอกปกติแล้วมันเปลียว
ไม่ค่อยจะมีใครเข้ามาเดินใช้ทางเท้าก็หรอก
การมีร้านมันกลับช่วยทำให้มีแสงสว่างในตอนกลางคืน

เขาว่าแบบนั้นคนพื้นที่นะ
ช่วยให้ถนนไม่มืดจนเกินไป
เขาบอกว่าอย่ามัวแต่มาจ้องจับผิดพ่อค้าแม่ค้าเลย
คุณไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางหรือยังไงจ๊ะ

เรื่องแบบนี้นานาทัศนะว่ากันไป
เดี๋ยวทางนครปฐมทางจังหวัดเขาชี้แจงว่ายังไง